คุณผู้ชมจะได้พบกับรายการความจริงชาวนาไทย
จะมาเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลัง
เรื่องของราคาข้าวว่าทำไมถึงตกต่ำได้ถึงขนาดนี้
เปิดความจริงตลาดข้าวไทย

จากข้าวเปลือกสู่ข้าวสาร
เผยสถิติราคาการบริโภคและส่งออก

วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี